เมื่อวานทางนายกรัฐมนตรีก็
นำพาทั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็

ปีใหม่กับพลเอกเปรมตินสุรานนท์ค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลาที่

พลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้กองหนุนหมดแล้ว

กองหนุนนี่มีนัยยะอะไรไหม

ไปฟังคำวิเคราะห์กันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

พระท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์

ที่พูดกับพลเอกประยุทธ์เมื่อวาน
เอาลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์สิครับ

ปาแนะบิ๊กตู่สร้างสุขคนไทย
นี่ของไทยรัฐก็มาเรียบหน่อย

ฉบับอื่นดูต่อครับ

ป๋าเตือนกองหนุนตู่

ให้เร่งทำตามสัญญาอ่า

ป๋าดึงสติประยุทธ์
เตือนแทบไม่เหลือกองหนุน

ให้เห็นแล้วจะกลับมาเอง

กองหนุนที่ว่าคืออะไร

คนก็พอจะวิเคราะห์ได้ว่า

ประชาชนทั่วไปที่เขามีความรู้สึก
ว่าระยะหลังเศรษฐกิจมันแย่
เขาสัมผัสได้ว่าเศรษฐกิจมันแย่

คนที่มีประกอบการธุรกิจห้างร้านคนในเมือง

ร้านค้าร้านขายร้านอาหาร

มันตกเกือบทุกตัวครับ

แต่ว่าชาวบ้านที่เขาสัมผัสอยู่

ยางพารา สวนปาม

ข้าวข้าวโพด

ฉะนั้นถึงแม้ว่ารัฐบาล

ผลักดันให้ราคามัน

มาตรการหลายมาตรการออกมา

ผลกระทบฉะนั้นตรงเนี้ย

ถ้าไม่เร่งแก้ปัญหา

คนที่เชียร์คอสชมาตั้งแต่ต้น

กับเรื่องคนทำผิดกฎหมาย
ทั้งหลายมีการยึดคืนผืนป่า

แล้วเรื่องที่คนฝากความหวังไม่มาก

ช่วงที่ผ่านมามีการทุจริตคิดมิชอบ
กันเยอะช่อลาดบังหลวงเยอะ

เรื่องของการทุจริตช่อลาดบังหลวง
มันก็วนอยู่

อันนี้ทำให้คนเขาเสียความรู้สึกว่า
นายกไม่ได้เอาจริงเอาจัง
ไม่ได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด
กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง

มันเป็นความไม่ชอบมาพากล

อันนี้ไม่ต้องอธิบายว่าเรื่องอะไร
แต่เอาว่าประชาชนเขาสัมผัสได้
ว่ารัฐบาลและคอสช.
ไม่ได้เอาจริงเอาจังในการปราบทุจริต
แล้วมีหนำซ้ำเรื่องราวที่ดูเหมือนว่า

ก็อยู่ใกล้ตัวผู้มีอำนาจ

ที่เขาทำให้มีความรู้สึกว่า

คนอยากเห็นรัฐบาลปฏิรูปประเทศด้านต่าง

สมาชิกสภาปฏิรูปสปช.
แล้วก็หยิบเอาปัญหาของประเทศขึ้นโต๊ะ

ประเทศไทยจิ้มลงไปตรงไหนก็เน่าตรงนั้น
ฉะนั้นต้องปฏิรูปทุกด้าน

แต่ละด้านก็ไปตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมา
ตั้งกรรมธิการก็ไปตั้งอนุกรรมธิการขึ้นมา

ใช้เวลาไปสองปีมั้งครับ

ไม่มองเห็นอะไรเป็นรูปธรรม

แล้วสปชก็พ้นหน้าที่ไป

สมาชิกปฏิรูปประเทศเหมือนกัน
ความหมายเดียวกันแต่ชื่อเปลี่ยนนิดหน่อย

ก็รับไม้จากต่อจากชุดแรก
แล้วมาดูว่าข้อเสนอแนะในการ
ปฏิรูปประเทศแต่ละด้านเนี่ย

มีคณะกรรมการมีคณะกรรมธิการมีอนุกรรมธิการ

แล้วก็ส่งผลให้รัฐบาล
สุดท้ายรัฐบาลก็มาตั้ง
คณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมาเองแต่ละด้าน
สุดท้ายคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น
ชุดที่หนึ่งชุดที่สองไม่ต้องมีเสียก็ได้
ที่สามซึ่งเป็นชุดใหญ่
และเป็นชุดที่จะมีผลเด็ดขาด

ชุดนี้มีความสำคัญ

ฉะนั้นหมดงบประมาณไปเยอะ

ชุดใหญ่คือชุดที่สามนี่แหละ

ว่าจะปฏิรูปยังไง
จริงปัญหาของประเทศ

ว่าประเทศชาติมันมีปัญหาตรงไหน

จะออกกฎหมายแก้ยังไง

ปฏิรูปการเมืองจะดีขึ้นยังไง

ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปค่าระบบค่าราชการ

ยังมองไม่เห็นเป็นรูปธรรม

ประเทศชาติมันเดินหน้าไม่ได้

คอสชก็ได้ตั้งคณะกรรมการ

ใครต่อใครเรียกใครต่อใครไปเยอะแยะไปหมด
ไปพูดไปอธิบายให้ฟัง

มีแนวความคิดเรื่องการปรองดอง

เรื่องการปลองดองเงียบไปเฉย

เป็นกองหนุนอย่างหนึ่งที่

เอ๊ะ แล้วมันยังไงกัน

กองหนุนจากพักการเมือง

ไปแก้พรบพักการเมือง
ที่กำลังจะมีปัญหา

นั้นมันไปซ่อน
ในสิ่งที่พักการเมือง

ใครที่เคยเป็นสมาชิกพักการเมืองเก่า

ถ้าภายในหนึ่งเดือน

ไม่ตอบแบบสอบถามยืนยัน

ยังยืนยันจะเป็นพักประชา

ก็ทำให้พักประชาธิปัตย์พักเก่าแก่

พักเก่าสมาชิกพักเก่า

พักการเมืองอย่างประชาธิปัตย์

ก่อนที่จะมีการยึดอำนาจของคอสช.

กับผู้มีอำนาจชุดนี้ครับ

กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์

เสียงจากคุณอภิษฎเวชาชีวะ

โดยเฉพาะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เข้มขึ้น เรียกกันว่า

บอกว่ากองหนุน

อย่าลืมว่าพลเอกเปรมนั้นเป็นนายก
รัฐมนตรีแปดปีนะครับ
อะไรที่จะเป็นปัญหากับ
รัฐบาลอะไรที่ทำให้คน
มองรัฐบาลในแง่ของความไม่โปร่งใส

โดยความเก่าของพลเอกเปรม

พ้นจากวงการเมืองไปเป็นประธานองค์คมนตรี

ช่วงแปดปีที่พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี
พักการเมืองที่เป็นฐานสำคัญให้พลเอกเปรม
ก็คือพักประชาธิปัตย์
แล้ววันนี้พักประชาธิปัตย์ส่งสัญญาณว่า
กำลังจะมีปัญหากับผู้มีอำนาจ
นี่หรือเปล่าที่เรียกว่ากองหนุนกำลังจะหมดไป
ทั้งหมดนี้หลายเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังว่า
คำพูดของพลเอกเปรมที่บอกว่า
ตู่กำลังจะใช้กองหนุนหมดไป

ก็สวัสดีปีใหม่
ล่วงหน้านะครับเพราะว่ารายการนี้จะหยุดและเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง

การใช้รถใช้ถนนนอกจากเมาไม่ขับที่เขาลนลงแล้ว
เนี่ยง่วงก็ไม่ควรขับ
ป่วยก็ไม่ควรขับอย่าฝืน
แล้วมีคนแถมมาด้วยว่าแก่ก็ไม่ควรขับ
อายุมากเนี่ย ถึงบอกจะบอกว่ายังขับไหวลูกหลานเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ

ฉะนั้นขอให้เดินทางโดยปลอดภัยครับ

ระมัดระวังด้วยต้องสวัสดีปีใหม่คุณสุภาพด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณคุณสุภาพด้วยค่ะ

กองหนุนที่ว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
ติดตามกันต่อในปีหน้านะครับว่าขีดเส้นใต้เมืองไทยจะขีดให้หนาขึ้นเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน